การเดินทางค้นหาร้านก๋วยเตี๋ยวในย่านบางกรวย เดินทางมาถึงร้านที่สามกันแล้วล่ะค่ะ
หลังจากที่เรานะคะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับเย็นตาโฟซอสอัญชันสีม่วง และวาฟเกอร์ Black Carbo กันไป
ร้านต่อมาที่เราจะชวนให้ลองได้ชิมกันนั้นเป็นร้านบะหมี่เจ้าดังเจ้าเก่าที่เปิดตำนานความอร่อยมาเกือบ สามสิบ ปีค่ะ
ร้านนี้ใครมาบางกรวยแล้วไม่ได้มากินเขาว่ากันว่าเหมือนมาไม่ถึง ว่าแต่จะเด็ดขนาดไหน
เราตามเฮียน็อตของเราไปสืบสาวราวเส้นกันที่ร้านชอบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเฮียฮวดครับสวัสดีครับเฮียฮวดนะครับเจ้าของร้านชอบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงครับผม ดีด้วยแหละครับ
เปิดมานานหรือยังครับ ยี่สิบแปดปีแล้วใครเป็นคนเริ่มธุรกิจบะหมี่เกี๊ยวของเราที่นี่ เจ๊ฮวดเลยเป็นคนเริ่มเลย ยี่สิบแปดปี
ทำไมถึงมาขายบะหมี่เกี้ยวหมูแดงครับจุดเริ่มต้นเป็นยังไงครับ อ๋อจุดเริ่มต้นก็เลิกจากสวนมา ทำสวนอยู่ที่ไหน
บ้านแพ้วฮะ สวนองุ่นกับสวนส้ม ก็รู้สึกว่ามันพี่น้องหลายคน บ้านแพ้วทำสวนอะไรครับ อ่าแล้วจากสวนมาขายบะหมี่ได้ไงครับ อ่า
เราก็เลยแบ่งออกมามาหลายคนมีพี่น้อง๑๐คนหูสิบคนเออชาย๖หญิง๔ครับผมพี่สาวคนที่สองออกมาก่อนครับผมมาเป็นคนแรกของผู้ชายนะฮะแล้วตอนหลังผู้ชาย๖คนนี้ออกมาหมดเลยฮะไม่มีทางสวนเลยไม่มีแล้วทำไมเฮียถึงออกมาขายบะหมี่ความจนดั้นด้นกลับมาพาเซไกลบ้านแล้วก็ปลาเสียใจนี่มันออกอากาศป่ะเนี่ย
พี่สาวคนเจ้าของเส้นนี้ด้วยนะครับ พี่สาวเป็นเจ้าของเส้นชอบะหมี่อยู่ที่สวนสยาม อ๋อ อ๋อคือพี่พี่สาวเนี่ยออกมาทำบะหมี่ก่อนเราก็ออกตามมา แล้วก็เอาบะหมี่พี่สาวมาขายเลย อ่า ก็เลยเป็นอาชีพให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนเลย ตอนนี้มาขายบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงกันหมดเลย เอาละจุดเด่นของบะหมี่เราอยู่ตรงไหนเดี๋ยวขออนุญาตไปดูครับเขาชวน พี่เขยเขาคิดทำเส้นขึ้นมา เพราะว่าพี่น้องออกมาเยอะ ถูกต้อง ครับ ได้ไหมครับผม ไปเลยครับผม เชิญฮะ ถึงเฮียฮวดของเราจะออกอากา
เกรงๆคุยไม่เก่งสักหน่อย แต่บอกเลยนะคะว่าเรื่องของบะหมี่เนี่ยเฮียเขาเป็นตัวจริงของย่านบางกรวยเลยจ้า ชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิว่าอะไรคือที่เด็ดของชอบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงกันนะ
เอาละครับบุกเข้ามาหน้าเตานะครับผมเรามาพูดถึงตัวน้ำซุปก่อนดีกว่านะน้ำซุปเหรอครับ น้ำซุปนี่โอ้โหทำไมต้องใช้หม้อใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ย ครับผม เมื่อก่อนนี้มันมีตรงนี้แบ่งครึ่ง แล้วก็ตั้งตรงนี้หม้อตรงนี้หม้อหนึ่งครับ อ่า เออ
ระยะหลังมันขายดี แล้วบังเกิดอันนี้มันหายครับ มีคน ก็เลยเอาเดียวๆเลยทีนี้ ครับ พอ ลวกเส้นฮะ อย่างเดียว ครับ น้ำซุปอย่างเดียว ผมว่าร้อยหกสิบโดยประมาณ มันไม่พอ อ๋อ ไม่พอก็เลยต้องตั้งหม้อใหญ่เลย เอาเดียวๆดีกว่า แล้วหม้อนี้ใช้ทำอะไร ใช้ลวกเส้นกับ ลวกเกี๊ยวอย่างเดียวเลยแต่อันนั้นคือน้ำซุปอย่างเดียว เลย อย่างนี้นี่ถังนี้ถ้ากี่กิโลเนี่ย โอ้โหต้องใช้กระดูกเยอะขนาดไหนครับ

ข้างในไส้อะไรเอ่ย ไส้หมูหมูใช้หมูส่วนไหนครับ ใช้หมูเนื้อแดง นะ เอามาบด เอามาบดแล้วผสมเครื่องปรุงอะไรไหมครับ ไส้หมูครับ ของที่นี่จะใช้เนื้อแดงฮะ เนื้อ แดงเลย ครับผม อย่างนี้ละพริกไทยกระเทียมพวกซอส แล้วก็ น้ำมันหอย อ่า นี่ดูตรงนี้นะฮะนี่เกี๊ยวตัวใหญ่ๆเลยมีเนื้อหมูข้างในเต็มไปหมดเลยนะครับผมสำหรับเกี๊ยวตัวนี้อันนี้คือพักไว้ก่อนเดี๋ยวลูกค้ามาค่อยลงไปต้มใหม่ อ่ามาดูบะหมี่บ้างดีกว่าครับอันนี้พี่สาวทำใช่ไหมครับผม พิเศษยังไงครับบะหมี่นี้ ครับ ใช่ ใช่ครับ เส้นรู้สึกว่าจะดีมากมาวันนี้ พรุ่งนี้ ครับ
เก็บฮะใส่ตู้เย็น อยู่ได้เป็นหลายวัน แต่ว่าถ้าเราไม่เก็บอีกสองวันมันลอยขึ้นมามันจะทำให้บะหมี่นี่เส้นนิ่ม นิ่มง่าย ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋ออันนี้ก็คือ เหนียวนุ่ม บะหมี่คือต้องเหนียวนุ่มและการเก็บรักษาก็ต้องดีด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเก็บไม่ดีมาต้มเนี่ยมันจะเละอ่ามาดูหมูกรอบหมูแดงกันบ้างดีกว่าที่เป็นจุดเด่นของร้านใช่ไหมครับนี่หมูแดงของเราใช้หมูส่วนไหนครับ อันนี้คือ เราเราสั่งมา ร้านที่เราสั่งประจำเลย สั่งมาตลอดยี่สิบกว่าปี จุดเด่นเขาอยู่ตรงไหนทำไมต้อก็ต้องดี เนื้อสะโพกฮะ สำเร็จ ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ งสั่ง
บกันมานานฮะแล้วเขาก็แบบว่าดีเราจะสั่งเท่าไหร่ก็ได้ ครับ นิสัยดีทำอร่อยรสชาติสม่ำเสมอไม่เปลี่ยนแปลง อ่าหมูกรอบแล้วครับหมูกรอบ ร้านเดียวกันเลยนี่สั่งเข้ามาเลย นะฮะ ร้านเดียวกันครับ ครับ
ดูเหมือนว่าสายตาของคุณผู้ชมเนี่ยจะจับจ้องไปที่หมูแดงและหมูกรอบแบบไม่กระพริบตากันแน่ๆ ก็แหงละค่ะ เฮียฮวดของเราแอบกระซิบหลังไมค์ว่า นอกจากการสั่งเนื้อสันในชิ้นใหญ่จากตลาดแล้ว ก็ต้องมาหมักเครื่องปรุงสูตรพิเศษ จนรสชาติเนี่ยเข้มข้นเข้าเนื้อ ส่วนหมูกรอบก็ไม่แพ้กันค่ะ เฮียฮวดแอบกระซิบอีกว่าถ้าเราสั่งหมูสามชั้นจากร้านเดิม ขอหนังนุ่มๆ เนื้อแน่นๆ มาอบจนได้ที่ก่อนจะเอาไปผ่าน
ได้หมูกรอบหนังร่อนๆอย่างที่เห็น ส่วนเรื่องความขายดีนั้นก็อย่างที่เห็นแหละค่ะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
อะยืนนานๆชักเริ่มท้องร้องแล้วละสิ เอาเป็นว่าเฮียขาจัดมาสักชามสองชามสามชามสี่ชาม แล้วแต่เฮียจะสะดวกเลยแต่ขอเน้นๆขอเด็ดๆเอาแบบชนิดที่เรียกว่าทานเย็นนี้อิ่มไปถึงเย็นวันอาทิตย์เลยนะคะเฮียค่ะ
โอ้โห เมนูเต็มโต๊ะไปหมดแล้วครับเฮียครับมีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย ก็อันนี้บะหมี่เต็มเครื่องฮะอันนี้บะหมี่หยกเป็ดฮะอันนี้ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ อันนี้กระเพาะปลาน้ำแดงฮะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ กระเพาะปลาน้ำแดงนะครับเอานี่ก่อนบะหมี่เต็มเครื่องมันมีอะไรบ้างครับในนี้ อันนี้ก็ครบเครื่องหมายความว่าบะ

ระหว่างแห้งกับน้ำเราจะทำไม่เหมือนกัน นานกว่าน้ำฮะ อืมลวกนานไหมครับแห้งสำหรับ อ๋อนี่คือเทคนิคนะครับ
มาดูเกี้ยวกันบ้างนะฮะเกี้ยวตัวนี้นะฮะซึ่งนี่ไส้เน้นเลย

หนังกรอบเนื้อนุ่มนะฮะลงตัวมากมากเลยครับผม

ก็เริ่มต้นที่สี่สิบห้าแพงสุดก็คือนี่เลยเก้าสิบบาท

อะอยากจะเดินทางมาร้านเฮียแล้วร้านเฮียตั้งอยู่ตรงไหน

ใช่ซอยยี่สิบสี่หน้าหมู่บ้านสินธาราฮะ
บางกรวยไซน้อยซอยยี่สิบสี่หน้าหมู่บ้านสินธารานะครับผม

ตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนมีวันหยุดไหมครับ
หยุดฮะเวลาหยุดเราจะขึ้นป้ายหลายวันฮะ

บางครั้งใกล้เทศกาลตรุษจีนกับศาสตร์จีนเราจะไม่หยุดไปรวมหยุดครับ
ก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นลองมาดูแล้วกันว่าจะหยุดวันไหน

อะต้องลองมาทานนะครับผมสำหรับชอบะหมี่เกี้ยวหมูแดงนะครับ

แต่ร้านนี้เขาก็ไม่ได้เด็ดแค่บะหมี่เต็มเครื่องที่จัดเครื่องมาแบบบึ้มเท่านั้นค่ะ
ใครอยากทานเมนูเป็ดที่นี่ก็มีบะหมี่หยกเป็ดย่างหรือจะเป็นข้าวหน้าเป็ดก็มีเช่นกัน
ส่วนเมนูอื่นอย่างข้าวหมูแดงหมูกรอบหรือจะเป็นกระเพาะปลาก็อร่อยไม่เป็นรองใคร
งานนี้สาว confirm ค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์หน้าเฮียน็อตและทีมงานจะพาไปตระเวนหาเมนูเส้นชามเด็ดที่วงเวียนใหญ่
พบกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าเก่า สามสิบ ปีที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อจิตกมล
ตำนานที่ไม่ควรพลาดจากร้านบะหมี่เกี้ยวกวางตุ้งเจ้าเก่ามหาชัย
และมาตรอกบัตรหลังเลิกงานไปกับเมนูเฟตโตชินีซอส
เพสโต้แซลมอนคั่วพริกเกลือ กับคาโบนาร่าเบคอนครีมไข่กุ้งกับหอยเชลล์ย่าง
แล้วพบกันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่เก่าเวลาเดิม
เพิ่มเติมคือเมนูเส้นน่ากินมากที่ย่านวงเวียนใหญ่
โปรดติดตามตอนต่อไป